อืมมันมีเรื่องราวที่น่าสงสัยนะว่าทำไมน้องใบตองถึงหน้าตาอย่างนี้
ดิฉันพยายามทำหน้าหมูอยู่อ๋อทำหน้าหมู
ใช่ปีนี้ปีหมูไงปีกุลเราก็ต้องนอกจากตัวเราเหมือนหมู
แล้วต้องทำหน้าให้เหมือนหมูด้วยนะคุณนะไหนคุณทำ
เออเหมือน เดี๋ยวดิ ทำแป๊บเดียวเหมือนเลยเหรอ?
เหมือนตั้งแต่ยังไม่ทำ นี่ออกจะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวขนาดนี้
เหมือนมงเหมือนหมูอะไรแต่เราก็ต้องพูดถึงปีหมู
ใช่หมูอู๊ดนี่แหละเพราะว่าปีหมูทำอะไรมันก็จะได้หมูหมูง่ายกันไปนะคะ
วันนี้มีเรื่องราวที่หลายคนสงสัยกันมากเราจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบพร้อมกันด้วย
กับเรื่องของหมูที่ไม่ใช่หมู งงไหมไม่ใช่เนื้อหมูอะแต่เป็นเรื่องของหมู
ที่หลายคนบอกว่าไม่หมูเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
คืองงแล้วเนี่ย มันจะหมูหรือไม่หมู ดิฉันก็งงเหมือนกัน
มันคืออนุสวรีที่เป็นรูปหมูแต่ก็ไม่หมูอะไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
อนุสาวรีย์หมูก็ยังไม่เคยเห็นนะพี่ไม่รู้อยู่จังหวัดไหน

อนุสาวรีย์หมูเหรอไม่รู้จักครับ

กันค่ะ

มหานครนี่เอง บางคน ครับ

อืมแบบที่เห็นเลยแบบ

ราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ก็คือตรง

มีรูปไข่เป็นวงไข่สี่วงในแต่ละเสาก็แสดงให้เห็นถึงพระชนมายุที่ครบสี่รอบนั่นเอง
สำหรับใครที่เกิดปีหมูหรือใครที่อยากจะไปกราบไหว้สามารถไปกันได้เลยที่ริมคลองคูเมืองเดิม
ในส่วนของคลองหลอดฝั่งตรงข้ามวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ริมถนนราชินีแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครนี่เอง
ใครจะเชื่อครับพอพูดถึงอนุสวรีหมูหลายคนไม่รู้จักแล้วก็ไม่คิดว่าถ้ามีแล้วจะอยู่ในกรุงเทพ
ถูกต้องและนี่คือใกล้มากด้วยอยู่แถวพระนครนี่
ใช่แล้วเห็นแบบนี้แล้วผมคนเกิดปีกุล

คนจะต้องไปกราบไห้ซะหน่อยนะ ใช่เนี่ยเราจะได้รู้เรื่องราวแปลกที่ไม่เคยรู้
ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพในต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตาม
อย่างที่เราออกไปถามคุณผู้ชมมาหลายที่หลายคนเนี่ยนะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าเฮ้ยอนุสวรีหมูมีด้วยเหรอมีแล้วอยู่ที่ไหน
ดิฉันเองคุณชนะเองก็เพิ่งรู้วันนี้พร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละ
ต้องขอขอบคุณทีมงานเขาไปหาเรื่องราวดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ